ร้านนี้นะบอกเลยเป็นร้านคาเฟ่ร้านกาแฟแนวใหม่
ที่ไม่เหมือนใครและไม่แน่ใจว่าจะมีใครอยากเหมือนหรือเปล่า
คุณคะ
สรุปเขาขายกาแฟหรือขายอะไร
เขาขายกาแฟคุณเห็นไหมสู่ขิตคอฟฟี่
แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วค่ะ

สักที สู่ขีด อ่าถ้าผมดื่มเข้าไปแล้วผมจะ
หมายถึงว่าดื่มเข้าไปแล้วก็จะไปที่สู่ขิตคอฟฟี่
แต่คุณชนะอยากสู่ขิตไหม อ๋อก็ไม่เอาสิช่วงนี้ยังไม่รีบสู่ขิต
อยากไปลองสู่ขิตคอฟฟี่มา ถ้าลองให้ได้ดื่มได้กินก็จะลองดู
คือเป็นร้านที่เขาเปิดใหม่เนาะแล้วก็เปิดบริการได้เพียงหนึ่งสัปดาห์คุณ
แต่ดูดิโอ้โหเป็นกระแสเลยลูกค้าตรึมคือมันเป็นร้านที่แปลกแหวกแนวอะค่ะ
ตกแต่งร้านของเขาไม่ใช่แค่เหมือนมีโรงศพนะ มีพวงหลีดด้วย
โอ้โหบรรยากาศ พวงหรีดแล้วก็แปะคำพูดอย่างเช่นจิบแรกขึ้นสมองจิบสองขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนี้หรือ สู่จิตดูดถึงนิมิตฟินถึงสวรรค์ โอ้หรือว่า
ดื่มดำอย่างเบิกบานดังโยมบาลมาชงให้

มีกล่องเอาไว้เผื่อคุณสนใจอยากจะบริจาค
ก็ได้อิ่มท้องแล้วก็ได้ร่วมทำบุญทำทานด้วยอย่างนี้

ไม่เอาที่นอนมีตั้งเยอะแยะมันนอนอะไรในโรงหรอก

ถ้านอนโลงก็เหมือนเอาตายแล้วได้เกิดใหม่
เคยมีคนชวนผมไปนอนสะดอกคอไง

ถ้าเขาตอบนะดิฉัน

เรานอนเพลินอะแล้วอยู่มาตอกปากปากปากปาก

ดิฉันอาจจะซื้อกาแฟแล้วก็ทำอย่างนี้

เรานอนอยู่แล้วมาตอกปักปักปักปัก

จบเลยค่ะไม่ต้องไปไหนแล้วอะ
ก็เป็นร้านไอเดียของร้านกาแฟเนาะเก๋
ตอนนี้น่าจะคนแบบไปกันเยอะแยะถล่มทลายค่ะ ครับ